ยังอยู่กันที่เรื่องราวของมูเตลูนะคุณผู้ชมค่ะพี่บอยพิษนุตอนนี้นะคะถูกหมอดูทักแรง
ว่าถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนชื่อเนี่ยนะบ้านปลายชีวิตจะไม่เหลือใคร
บอยเขาก็เลยจัดเต็มเลยค่ะเปลี่ยนทั้งชื่อเล่นชื่อจริงแล้วก็นามสกุลด้วยคุณผู้ชม
คือคุณปุ๋ยไฟล์เนี่ยเขามีความรู้ด้านโหรศาสตร์จากพระอาจารย์ท่านหนึ่งทักมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมปรากฏว่าตรงหมดเลยค่ะ
ไฟล์เนี่ยอยากให้พี่บอยลองเปลี่ยนชื่อดูจากชื่อจริงชื่อพิษนุ

แล้วก็อ่านว่าพิษนุเหมือนเดิมนี่แหละ
ส่วนนามสกุลนะคะให้เพิ่มคำว่าจุธาขึ้นมา
คือปกติเนี่ยพี่บอยชื่อพิษนุนิ่มสกุล
ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นพิษนุจุธานิ่มสกุล
ส่วนชื่อเล่นเขาบอกว่าชื่อบอยก็ไม่ดีเหมือนกัน

ใช่ค่ะคือถ้าเป็นรุ่นน้องเรียกพี่บอยก็ไม่แปลก
แต่ถ้าเป็นรุ่นพี่ยังไงก็ต้องเรียกพี่บอยเพราะเปลี่ยนชื่อแล้ว

อันนี้เรียกว่าความอาวุโสล้วนนะ
ซึ่งพี่บอยเองเนี่ยก็ได้ไปเปลี่ยนในบัตรประชาชนใหม่หมดเลยนะคะ
รยาสาวชาวสวีเดนเนี่ยก็เข้าใจนะ
ต่อไปนี้เนี่ยก็ให้เรียกว่าพี่บอยพิษนุนะคะ
เป็นพี่บอยพิษนุจุธานิ่มสกุลนะคะ

คนเปลี่ยนที่เปลี่ยนชื่อให้ผมก็คือน้องฝ้ายปุยฝ้ายเอฟ

นางมีอาจารย์เป็นพระก็คือที่เปลี่ยนเนี่ยคือให้ไฟล์ดูหลัก
แล้วก็ให้ไปให้พระพระเนี่ยช่วย
เอิญไฟล์มาทักมาทัก
แล้วก็เพราะเอิญว่าเรื่องของชื่อมันเป็นสถิติ
ก็เลยโชคดีที่เปลี่ยนตัวอักษรตัวเดียวก็ได้เหมือนกัน
ก็จากพอพานก็เป็นพอสัมเภา
ก็เป็นนี่แหละพิศนุ
แต่เปลี่ยนนามสกุลเป็นจุธานิ่มสกุล

ปกติเนี่ยเขาบอกเลขใต้บัตรสี่ห้าจะดีมาก

เปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนได้ประมาณสักเดือนกว่าสองเดือนนี้เอง

ก้าวหน้าอะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะคุณผู้ชมแล้วแต่วิจารณ

ยังมีอีกสองเรื่อง

ต้นหอมมีละครห้าเรื่อง